ต่อกันที่เหตุระทึกนะคะที่อำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยค่ะ
รถกระบะแหกโค้งพุ่งชนบ้านซึ่งตั้งอยู่บริเวณโค้งพอดีนะคะ
และช่วงที่พุ่งไปชนเนี่ยคุณยายเจ้าของบ้าน
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสองทุ่มเมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะ
ตำรวจสพวังสะพุงรับแจ้งเหตุมีรถกระบะหลุดโค้ง
แล้วก็พุ่งเข้าไปชนบ้านซึ่งอยู่ที่โค้งพอดี
มีผู้บาดเจ็บจากอุบัติเหตุครั้งนี้ด้วยนะคะ
พอเจ้าหน้าที่ไปถึงไปเจอรถที่พุ่งเข้าไปชนบ้าน
ด้านหน้าพังยับเยินเลยแล้วก็ยังไปพุ่งชนรถกระบะ
ซึ่งจอดอยู่ในบ้านสีเดียวกันเลยสีขาว
พุ่งชนรถจักรยานยนต์อีกสามคัน
อกจากนี้พบผู้บาดเจ็บชื่อนางแววสอนสุภาพ
อายุเจ็ดสิบหกปีเป็นคุณยายเจ้าของบ้านนะคะ
ส่วนคนขับรถที่พุ่งไปชนเป็นยังไง
เอาทราบชื่อก่อนแล้วกันนะคะนายสุธินบางใบอายุห้าสิบเจ็ดปี
คนขับรถที่แห่โค้งพุ่งไปชนได้รับบาดเจ็บสลบอยู่ในรถเลยค่ะ
กู้ภัยพอไปถึงปฐมพยาบาลเบื้องต้น
และรีบนำตัวทั้งเจ้าของบ้านและคนขับรถส่งโรงพยาบาล
จากการสอบถามชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์เขาเล่าว่านายสุธิน
บางใบคนขับรถกระบะที่แหกโค้งเนี่ย
ตอนแรกที่เห็นขับมาก็ขับมาในลักษณะสายไปสายมา
พอมาถึงโค้งพุ่งออกไปเลยค่ะ
พุ่งไปชนบ้านของนางแววสอนสุภาพ
และนางแววช่วงนั้นกำลังเดินเข้าบ้านพอดีเลย

จากนั้นรถคันนี้ก็ไปพุ่งชนรถกระบะ
และรถจักรยานยนต์อีกสามคัน
เบื้องต้นตำรวจยังไม่ได้มีการแจ้งข้อกล่าวหานะคะอยู่ระหว่างการ
อยู่ระหว่างการสอบสวนข้อเท็จจริงและตรวจเลือด
เพื่อหาปริมาณแอลกอฮอล์

ทีมข่าวเดินทางไปที่ที่เกิดเหตุนะคะ
ไปพบรถกระบะที่พุ่งชน

สภาพคือพังยับเยินเลยตัวบ้านก็ได้รับความเสียหายเหมือนกัน
โดยเฉพาะโครงเสาที่หักพังลงมา
นายดำรงชัยสอนสุภาพลูกชายของผู้บาดเจ็บ
เล่าว่านายสุธินได้ไปงานศพเพื่อนบ้าน
ที่บ้านภูทับฟ้าหมู่บ้านอยู่ห่างไปไม่ไกล
จากนั้นค่ะขับรถกระบะลงเนินแล้วมันเป็นทางโค้ง
แล้วก็แห่โค้งพุ่งมาชนบ้านเลยนะคะ
นอกจากนี้นะคะมีการปฏิเสธด้วยนะคะ
ข่าวว่าบ้านตัวเองโดนชนมาแล้วสี่ครั้ง

เจ้าของบ้านเขาบอกมันไม่เป็นเรื่องจริง
แต่ยอมรับว่าถนนเส้นนี้ทางโค้งด้วยลงเนินด้วย
ก็เลยทำให้เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง

เกิดอุบัติเหตุลักษณะคล้ายกันรวมห้าครั้ง

ทุกครั้งจะมีการชนต้นไม้ใหญ่ริมทางหน้าบ้าน
หรือว่าชนเพื่อนบ้านแต่ก็ไม่หนักขนาดนี้
ครั้งนี้พุ่งเข้าบ้านตัวเองตรงเลยนะคะ
ถือว่าเคราะห์ร้ายจริงค่ะ